คุณผู้ชมคะดูเวลาตอนนี้เจ็ดโมงเจ็ดนาที
คือถ้าเกิดว่าพูดถึงตามกำหนดเดิมเนี่ย

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาจะมีการเคลื่อนตัวจากลานคนเมือง
จะไปให้ใกล้ที่สุดใกล้ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจมากที่สุด

ดังนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวจะย้อนให้ดูตั้งแต่เมื่อคืนด้วย
อันนี้เป็นบรรยากาศที่บริเวณลานคนเมือง
หน้าสารวาการกรุงเทพมหานครที่เสาชิงช้าเนี่ยนะคะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยพิธีกรรมต่างที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นพิธีเผาพริกเผาเกลือเผาหุ่นฟาง
มีการตีกลองแบบล้านนา
แล้วก็มีการโบกทงโดยกลุ่มเยาวชนจากภาคเหนือ
รวมถึงมีการอ่านบทกวีที่มีเนื้อหาเป็นการสาปแช่งเผด็จการ
แล้วก็ขอให้การเคลื่อนไหวของภาคประชาชนได้รับความสำเร็จ
ประชาธิปไตยที่กินได้แล้วก็โค้นล้มผลิตการทุกรูปแบบ
แล้วปิดท้ายนี่จุดพลุไฟ
จุดพลุ ไฟ เป็นการ ปิดท้าย กิจกรรมเมื่อ คืนนี้นะ คะ ชุ่ม ชื้นในรอยแตกและแห้งผาก เนื่อง
ส่วนวันนี้วันนี้คิวเขาเป็นยังไงกำหนดเขาเป็นยังไงค่ะ
เราก็สอบถามจากน้องมายนะคะ
สาวพัสรวรีธนกิจวิบูรณ์ผลนะคะ
เป็นแก่นำกลุ่มรัศดรหยุดเอเป็กบอกว่าวันนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวจะเริ่มเคลื่อนขบวนจากลานคนเมืองเนี่ย

แล้วจะไปยื่นข้อเรียกร้อง
ให้บรรดาผู้นำต่างประเทศที่เขามาร่วมประชุมเอเป็กวันนี้

ทีนี้ก็เลยถามไงว่าเส้นทางจากลานคนเมือง
ศูนย์ประชุมจะใช้เส้นทางไหนยังไง
แกนนำบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการประเมินอีกทีนึง

การที่จะเคลื่อนขบวนมาเนี่ยตำรวจอะ
เขาคือกลุ่มผู้ชุมนุมคงไม่ได้ไปแบบสะดวกโยธิน
สกัดแน่นอน ถูกต้องค่ะแต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขายืนยันเจตนารมณ์ของเขาเลยนะ
ไม่ว่าจะโดนสกัดกั้นยังไงแต่ก็จะพยายามให้เข้าใกล้กับศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์

แต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมมาย้อนไปดูซะหน่อยก็มีเหตุชุลมุนนะ

กลุ่มผู้ชุมนุมเขาพยายามจะไปยื่นหนังสือถึงผู้นำเอเป็ก
บางส่วนไปเผชิญหน้ากับนี่ตำรวจที่มาดูแลความสงบเรียบร้อย

คือตำรวจควบคุมฝูงชนนะค่ะ

จุดนี้คือแยกอโศกนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นผู้ชุมนุมคว่างขวดมาด้วยนะ
คว่างใส่เจ้าหน้าที่ไปโอ้โหเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ตามหาตัวเลย อุ้ย ค่ะ
แล้วก็มีการประกาศให้ยุติการชุมนุมด้วยครับคุณผู้ชม
โดยประกาศพรบการชุมนุมในพื้นที่สาธารณะและกฎหมายจราจร
มีตัวแทนผู้ชุมนุมเนี่ยไปเจรจากับตำรวจ
จะขอส่งตัวแทนเข้าไปยื่นหนังสือ
แต่ก็ไม่เป็นผลครับเจรจาไม่สำเร็จครับ
สุดท้ายแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมก็ประกาศสิ้นสุดกิจกรรมไป
แต่ยังมีผู้ชุมนุมบางคนไปสาดน้ำสาดสีเขียว
ใส่โล่แล้วก็ใส่ตำรวจควบคุมฝูงชน
นี่ฮะนี่เอา ไปฉีดไปพ่นนี่เอาสีเขียวไปสาดเลย นี่ครับพ่นพ่นพ่นเลย
มีกระโดดถีบโล่ด้วยนะ บางคนมีกระโดดถีบโล่เลย
โอ้โหเดี๋ยวไปดูตอนนั้นหน่อยฮะ ว่าตอนนี้รถติดอยู่ครับขึ้นสู่ เราจะพยายามเปิดการจราจรนะครับ ขณะนี้เจ้าพนักงานผู้ดูแลการชุมนุมสาธารณะได้ประกาศให้ท่านทราบแล้วว่าการชุมนุมของท่านในขณะนี้นั้นเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย
เนี่ยคุณผู้ชมคือเราประมวลเหตุการณ์ให้ดู
ตรงนี้คือจุดตรงแยกอโศกนะคะช่วงกลางวัน

อนุสวรีประชาธิปไตยพาไปดูหน่อย

ระหว่างตำรวจควบคุมฝูงชนเขาตรึงกำลังอยู่
แล้วก็ไปยึดป้ายผ้ากลุ่มรัศดรหยุดเอเป็กเนี่ยนะ
แล้วก็บันไดของกลุ่มรัศดรคือเขาเอามาผูกเอาไว้ตรงอนุสาวรีย์นี้
แล้วดูสิสิ่งที่มันเกิดขึ้นเห็นไหมเหมือนชักเขย่อ
เพราะอะไรยื้อยุดกันอยู่นั่นนะคะ

หลังจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นท้ายกระบะแล้วก็แยกย้ายนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตามดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้
โมงจะมีการเคลื่อนขบวนจากลานคนเมืองนะคะ ครับ